มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะกู้ภัยค่ะปกติเก็บศพกันบนท้องถนนหรือบนบก
อันนี้ต้องไปเก็บศพกันในเรือ นะอะคุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์นี้ โอ้โห
คือเป็นเรือประมงที่อยู่กลางทะเลปรากฏว่าไปพบศพนะคะของผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
นี่อันนี้อยู่ที่ตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ครับ
ศพของคนนี้ก็คือนายพงพาเสน่ห์อายุห้าสิบสองปี ตัวเขาเนี่ยเป็นผู้ช่วยไตเรือนะคะ
ตอนนี้เสียชีวิตยังไม่ทราบสาเหตุนะแต่ว่าเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเวลาตีห้าแล้ว
เจ้าหน้าที่เขาก็รับแจ้งเหตุแล้วกู้ภัยก็เลยออกไปนำศพกลับเข้าฝั่ง
แต่ติดปัญหาว่าคือจะไปเอาศพเข้าฝั่งมันก็ไม่ใช่ง่ายนะคะคุณผู้ชม
เพราะก็ต้องมีเรือเล็กด้วยนะที่จะเอาไปออกกลางทะเลได้
ทางด้านเจ้าหน้าที่อาสาสมัครค่ะมูลนิธิปอเต็กตึงนายอภินพเหลืองรุ่งทรัพย์ค่ะ
ก็บอกแบบนี้ว่ายังไม่สามารถนำศพกลับเข้าฝั่งได้ทันทีนะ
เนื่องจากไม่สามารถใช้เรือของชาวบ้านเนี่ยออกไปรับศพได้
เพราะมันเป็นเรือที่เขาใช้กันในครอบครัว
และที่สำคัญมันก็จะไม่ได้มีการจดทะเบียนอะไร

ก็ใช้เวลาอีกค่ะหาเรือที่จดทะเบียนอย่างถูกต้อง
สุดท้ายพอได้เรือแล้วเนี่ยก็ไปเจออุปสรรคน้ำทะเลลง
เรือใหญ่เกยตื้นเข้าฝั่งไม่ได้อีก

เพราะสู้ในคลื่นลมแรงไม่ไหวนะคะ
ก็ต้องรอให้ระดับน้ำทะเลมันขึ้นสูง
จนกระทั่งเนี่ยคุณผู้ชมสามทุ่ม
นำเรือใหญ่เข้าใกล้ฝั่งได้ที่สุดแล้วเอาศพของชายคนนี้กลับเข้ามา
ก็คือส่งใส่เรือเล็กใหม่อีกทีหนึ่งใช้เวลาในการช่วยเหลือเนี่ย
กู้ซากศพมาเนี่ยกู้ศพเข้าฝั่งเนี่ยสิบหกชั่วโมง
โอ้โห เนี่ยคุณผู้ชมลองไปดูช่วงลำเลียงศพจากเรือใหญ่กันหน่อยก็แล้วกัน
ออกมาช่วยเขา
เรียกลูกน้องออกมาช่วยกันหน่อย
ทีนี้คุณผู้ชมคะการช่วยเหลือเนี่ยการนำศพเข้าฝั่ง
ด้วยความที่มันใช้ระยะเวลาถึงสิบกว่าชั่วโมง
มันก็เป็นคำถามหลายคนก็สงสัยว่าอ้าวทำไมมันถึงถึงแบบเป็นแบบนี้
คนเขาก็เกิดดราม่าวิพากษ์วิจารณ์กัน

ว่าเอาจริงมันมาจากความไม่พร้อมของเครื่องมือนั่นแหละ
ยังเป็นอุปกรณ์ในการช่วยเหลือประชาชนอีก
เพราะคุณจะต้องใช้เรือที่มันถูกต้องตามกฎหมายไง
ครับและถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยที่รอความช่วยเหลืออยู่กลางทะเล
แล้วไม่มีเรือที่ถูกต้องล่ะคุณแล้วจะเป็นยังไงอะ
เขาก็มีคำถามนะกู้ภัยเขาก็รู้สึกว่าอ้าว
ถ้าเกิดสมมุติมันจำเป็นจะต้องใช้เรือที่มันถูกต้องเท่านั้น
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นศพแต่เป็นคนเจ็บคนป่วย เออนั่นน่ะสิ
อันตรายถึงชีวิตนะก็เลยออกมาวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดหาเรือ
แล้วก็อุปกรณ์ไว้รองรับการช่วยเหลือประชาชนกลางทะเลหน่อยฟังเสียงพี่เขาค่ะ
มันแย่จริงในการที่จะหาให้มันทันการในการที่จะไปช่วยคนเนี่ยนะฮะ
วันนี้เป็นเรื่องของการเสียชีวิตมันก็ดูว่าไม่ต้องเร่งรีบอะไรมาก
แต่ถ้าเป็นคนป่วยหรือเหตุฉุกเฉินต่างๆไฟไหม้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ผมว่า ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเรือ ที่สามารถจะใช้งานได้ทันทีเนี่ย
ผมว่ามันทำให้ขาดโอกาสในการช่วยเหลือ
ก็น่าจะต้องมีอะไรเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือที่รวดเร็วกว่านี้นะคะ
ทีนี้พอหลังจากนำศพเข้าฝั่งได้แล้วก็มีญาติมารอแล้วค่ะ
แล้วก็มีหลานของตัวผู้ตายเนี่ยชื่อว่านายรัชชาสายคำมี
บอกแบบนี้ว่าก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายของน้าชายนะ
เพราะว่ารู้มาอยู่แล้วว่าน้าชายเนี่ยมักจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
เป็นความดันอาการอาจจะกำเริบขึ้นมาก็เลยทำให้เสียชีวิตแบบนี้
ส่วนทางด้านสารวัตรสอบสวนสภคลองด่านค่ะบอกว่า
ตอนนี้หลานเองครอบครัวเองก็ยืนยันศพว่า
เป็นศพของน้าชายจริงไม่ติดใจสาเหตุการตาย

ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนรึบดินค่ะ
แล้วเดี๋ยวญาติก็จะนำศพไปบำเพ็ญตามศาสนาต่อไปค่ะ